วันนี้เป็นวันแรกของงานแสดงสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
จัดกันขึ้นที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
สินค้าที่เป็นศูนย์กลางความสนใจก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน

ครั้งนี้ไม่คาดหวังว่าจะมีบริษัทไหน
มาเปิดตัวโทรศัพท์ใหม่ที่ตื่นเต้นนะครับ
เพราะดูเหมือนว่าเทคโนโลยีในด้านนี้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว
แต่ถึงแม้จะไม่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาให้ตื่นเต้น
แต่ก็มีบางบริษัทที่จะอาจเปิดตัวนาฬิกาสมาร์ทวอชรุ่นใหม่
ออกมาสร้างสีสันกันบ้างครับ
นี่คือบรรยากาศภายในงานมหากรรมแสดงสินค้าเทคโนโลยี
จัดขึ้นในกรุงเบอร์ลินของเยอรมนี
ระหว่างวันที่ สองถึงเจ็ด กันยายน

จะมีผู้สนใจเข้าชมถึงกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ในขณะที่หลายฝ่ายต่างตั้งตารอคอยการพัฒนาของประสิทธิภาพเทคโนโลยีที่ดีขึ้น
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่า

ที่จะเข้ามาสั่นสะเทือนวงการตลาดสมาร์ทโฟนได้
เขาคิดว่าเทคโนโลยีของสมาร์ทโฟนขณะนี้
น่าจะเดินมาถึงจุดสูงสุดของนวัตกรรมแล้ว
เนื่องจากไม่ได้มีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ออกมาจริง
เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาถือว่าตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางค่อนข้างเฟื่องฟู
ด้วยราคาผลิตภัณฑ์ที่ถูกกว่า
บริษัทสำรวจตลาดที่ระบุว่า ยอดขายของสมาร์ทโฟนในปีนี้จะเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ
ถือว่าดิ่งลงอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ
และจากร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดแปด เมื่อสองปีที่แล้ว
เขาคิดว่าตลาดดังกล่าวอาจจะมาถึงจุดอิ่มตัว
เนื่องจากทุกคนมีโทรศัพท์มือถือใช้
รวมถึงเคยชินกับความคิดและรูปแบบการใช้งาน

ดังนั้นผู้บริโภคจึงไม่มองหานวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อไป
หรือในอีกด้านหนึ่งผู้ผลิตเองก็อาจจะไม่รู้ว่า
จะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท
ให้มีนวัตกรรมมากขึ้นได้อย่างไร
ส่วนบรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวเทคโนโลยีอีกแห่ง
การสร้างสรรคนวัตกรรมที่ค่อยชะลอตัวลง
เป็นไปตามขั้นตอนทางธรรมชาติ
เช่นเดียวกับตลาดเทคโนโลยีอื่น
อย่างคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่เคยประสบมาก่อนหน้านี้
แต่ในขณะเดียวกันสมาร์ทโฟนกลับกำลังเป็นที่ต้องการมากขึ้น
และมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เห็นได้จากการที่ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
หรือแม้แต่อากาศยานไร้คนขับ ก็ต้องใช้โทรศัพท์เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อและควบคุม
เนื่องจากเพิ่งจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูลเรือธงถึงสองรุ่นก่อนหน้านี้
ที่แม้ตัวผลิตภัณฑ์จะล้ำสมัย แต่ไม่ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างจากผู้ใช้งาน
ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินตลาดนี้
เพราะตามรายงานของบริษัทวิจัยระดับโลกชี้ว่า
ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้ว
ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งชี้ว่านาฬิกาอัจฉริยะ
เป็นตลาดที่ยังคงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง